มาดูกล้องวงจรปิดจับภาพเด็กชายสามคนนะคุณนะ
โอ้โหเด็กตัวเอาใช้คำว่ากระเปี๊ยกเดียว
อายุยังน้อยอยู่เลยนะแต่บุกเข้าไปที่บ้านของคนคนหนึ่ง

แล้วทำไมรู้ไหมรู้ด้วยนะ
รู้ว่าบ้านหลังนี้มีกล้องวงจรปิด
นี่เด็กบางคนย่องเตรียมขึ้นข้างบน
เด็กบางคนเห็นกล้องวงจรปิดเอาเอาละเอาละ
ยังไงเอามือ มาบิดเลยมาบิดกล้องวงจรปิด
และนี่ตอนขึ้นข้างบนรู้ด้วยนะว่ามีกล้องวงจรปิด
ปิดหน้าตัวเองไว้คุณแล้วก็มาบิดกล้องวงจรปิดเหมือนกัน
แต่เชื่อไหมฮะว่าบ้านหลังนี้มีกล้องวงจรปิด ยี่สิบ ตัว

มุมนี้เห็นชัดเจนเลยมุมนี้เป็นมุมที่เด็กกลุ่มนี้เนี่ย
ไม่รู้ว่ามีกล้องวงจรปิดจับภาพได้

เขาพยายามเข้าไปในบ้านกันนะทั้งสามคนพยายามส่องเข้าไปในบ้าน
แล้วท้ายที่สุดไปด้านข้างบ้านแล้วก็สามารถที่จะเข้าไปได้คุณ
เออเข้าไปขโมยของได้ก่อนที่จะเดินมาบิดกล้องวงจรปิดตรงนี้
คุณผู้ชมนี่เป็นภาพก่อนนะภาพก่อนที่จะมาบิดกล้องวงจรปิดเมื่อกี้นะครับ
กล้องวงจรปิดตัวนี้จับภาพได้เลยสามคนกำลังก่อเหตุ
คนปีนหน้าต่างเข้าไปในบ้านแล้วนะคุณนะ
รื้อค้นตู้เย็นนะฮะเพราะอันนี้ปีนเข้าไปในห้องนอน
ในห้องนอนมีตู้เย็นไปบรื้อค้นตู้เย็นเอาเครื่องดงเครื่องดื่ม
เอาอาหารบางส่วนเนี่ยกลับนี่ครับตอนขโมยหลังจากนั้นเด็กชุดดำคนนี้
เห็นกล้องนี้เห็นกล้องตัวนี้ก็เลยเดินมาบิด
นี่กอดไปเห็นแล้วเห็นไหม นี่เพิ่งเห็นเพิ่งเห็นกล้องตัวนี้
แต่ไม่ทันการแล้วนะฮะกล้องเนี่ยจับภาพไว้เป็นหลักฐานได้ทั้งหมดนะครับ
ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่มาตรวจสอบที่บ้านหลังนี้นะครับ
ที่เกิดเหตุเราก็พบกับนางสุจิตราอุทธา
เป็นเจ้าหน้าที่ประจำเทศบาลตำบลพระลับอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
เล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านนี้ในช่วงเที่ยงของวันที่สามกุมภาพันธ์
บ้านที่เกิดเหตุเป็นบ้านไม้ขนาดใหญ่สองหลังเชื่อมติดกันนะครับ
ซึ่งจริงเป็นบ้านของน้องชายซึ่งพี่สาวคนนี้ก็คอยดูแลบ้านให้นะครับ
มีการติดตั้งกล้องวงจรปิดภายในตัวบ้านและรอบบ้านรวม ยี่สิบ ตัว
แล้วก็ตอนที่เกิดเหตุเนี่ยน้องชายเขาดูภาพจากกล้องวงจรปิดในมือถือให้คุณ
น้องชายก็บอกเอ๊ะพี่ทำไมมุมกล้องมันแปลกขอให้มาดูที่บ้านหน่อย
ปรากฏว่าตอนที่มาที่บ้านแล้วนะไม่เจอแก๊งเด็กเมื่อกี้แล้ว
แต่ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดเห็นชัดเจนเลยความเคลื่อนไหว
ตั้งแต่เด็กเข้ามาที่บ้านมาที่ชั้นสองเข้าหน้าบ้านหรือห้องรับแขกไม่ได้
ก็ไปเปิดประตูตรงห้องเปิดหน้าต่างตรงห้องนอนแล้วก็ปีนเข้าไป
ขโมยอะไรที่อยู่ในตู้เย็นไปหมดไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่ม
หรือว่าอาหารการกินบางส่วนเนี่ยนะฮะนี่ทางเจ้าของบ้านเอง
แล้วก็พี่สาวเจ้าของบ้านบอกว่าจะไม่ยอมความนะ
ก็คือต้องแจ้งความแหละนะฮะแจ้งความไว้เพื่อให้ตำรวจตามตัว
แล้วก็ไม่อยากให้ตำรวจมองว่าเป็นคดีเล็กน้อยและปล่อยไปนะฮะ
เพราะจะทำให้เยาวชนย่ามใจและอาจไปก่อเหตุอีก
จนเป็นนิสัยและอีกอย่างฝากไปถึงผู้ปกครองของเด็กด้วย
ในการดูแลบุตรหลานของท่านเพราะว่าตัวกระเปี๊ยกเดียว
แต่กลายมาเป็นแก๊งขโมยแล้วนะคุณปีนเข้าบ้านอย่างนี้อันตรายนะ
ใช่ค่ะ นี่เป็นเด็กทั้งสามคนที่ป่วนนะคะ